พาไปที่พิศนุโลกไปสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว
คือเขาบอกว่าเนี่ยเตรียมจะเปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่
ทีนี้ระหว่างไปสำรวจไปเจออะไร
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมและคุณสืบสกุลช่วยกันดูแล้วบอกดิฉันหน่อย
ว่ารูปร่างสิ่งที่เห็นเนี่ยลักษณะมันคล้ายกับอะไร

อะไรตรงไหนอย่างไร

แต่ว่าต้องใช้วิชาจินตนาการนิดนึง
คุณสืบสกุลที่มันยื่นยื่นออกมา
แล้วเมื่อกี้เนี่ยคนเขาจุดทูปไหว้นี่คุณมองเห็นเป็นอะไรอะ

แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยว่ามีการจุดทูบจุดทูบอะไรอะนายบุญสืบเผือกอ่อนค่ะประธานกลุ่มเที่ยวไทย
ไปชมพูอำเภอเนินมะปรางที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
จุดทูบขอขมาหินแปลกนี้
แล้วพอที่ไปเจอหินตอนที่ไปเจอหินแปลก

ไปพร้อมกับชาวบ้านกลุ่มเที่ยวไทยสำรวจป่าชุมชน
พื้นที่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นป่าสงวน
อยู่หลังหมู่บ้านบ้านชมพู
ก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนนี่แหละ
ตั้งใจไว้ไงว่าจะเป็นพื้นที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าไม้
ถ้าเกิดเปิดเส้นทางนะคนมาได้นะ
จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผาหินปูน
แล้วด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่
น่าจะได้เห็นความสวยงามกันในช่วงฤดูหนาวนี้
ทีนี้ตอนเดินสำรวจเส้นทางเนี่ยดันไปเจอเข้า
หินที่รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดนะคะ
หน้าเหมือนพญาวานอนหน้าเหมือนคนเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งทางประธานกลุ่มเที่ยวไทยไปชมพูเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดินสำรวจไปไปจนถึงห้วยผีหลอก
อันนั้นเป็นชื่อนะ แล้วระยะทางประมาณกิโลครึ่ง ครับ
สังเกตเห็นกลุ่มหินตรงตีนเขาหินปูนหลายก้อนเลย
ดูสิกราฟิกของเราเอามาทำแบบเปรียบเทียบเลย
เอาลิงจริงหันข้างในมุมเดียวกันเลย
คุณผู้ชมลองดูมันเหมือนไหม
แต่หน้าตาของหินจะดุกว่านะ
เหมือนพญาวานอนหน้าดุนะ
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าบางคนแล้วแต่จินตนาการเลยเป็นคนบ้างเป็นยักษ์บ้าง
ชาวบ้านเขาก็ถ่ายภาพเก็บไว้ไปโพสต์ในโซเชียล
คนแชร์กันเพียบเลยจริงบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่ามองเป็นความงามของธรรมชาตินะ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของจินตนาการ
ก็แล้วแต่คนจะจินตนาการแต่ละแต่ละคนจะมองเป็นอะไร
แต่ที่แน่นี่ดิฉันว่าถ้าเกิดเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ตรงหินดำเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวหรือเปล่า
คนจะเอาแป้งไปรูปไปจุดทูปหรือเปล่า
ไม่ให้เอาแป้งไม่ให้เอาอะไรไปถูนะฮะจะได้กลายเป็นทั้งเรื่องของธรรมชาติด้วย
ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อคนก็คงขึ้นไปกราบไหว้บูชาเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นหินพญาวานอนผาหินปูนที่บ้านชมพูที่พิษณุโลกใช่ไหม